ที่แต่งแบบใส่กี่พงกี่เผาบรรยากาศจีนมาเลยค่ะ

และที่สำคัญคุณเห็นที่ริมปากไหมค

อลังการงานสร้างมากเรียกว่าสวยปัง
แล้วก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่เฟียสมาก
โดยเฉพาะสีผม โอ้สุดยอดไปเลย อันนี้มันออกสีแบบ

ม่วง หน่อยไหม เออ แล้วดูตาสิแหมหลาย สีเหลือเกินพี่แจ๊คต้องเอาบ้างนะเนี่ยตรุษ จีนนะ ห้ามพร่องนะเออ ถูกต้อง อืมใช่ นี่ค่ะ เออ อย่ายอมนะเออมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแซ่บคุณผู้ชมขาคน นี้บอก ค่ะ
ว่าทุกลุคเอาอยู่ค่ะดิวอริสรานั่นเอง
เปิดไอจีมาเจอเธอทีไรโอ้โหไฟลุกพลึบทุกทีเลย
ก่อนหน้านี้ในหน้าฟีดของเธอเนี่ยเจอแต่ชุดว่ายน้ำ
บิกินี่อะไรอย่างนี้พอนี่พักก่อน
เทศกาลตรุษจีนแล้วก็ต้องติดตามอินเทรนด์กับเขาหน่อยนะ
คุณผู้ชมดูชุดที่เธอใส่เดี๋ยวไล่ดูชุดเธอสิคะ
ชุดแดงแรงฤทธิเว้าแขนนิดนึงเว้าอกนิดหน่อย
ชอบน้องวัวมีวัวทองเธอเห็นไหมล่ะ
สาบานว่าคุณโฟกัสที่วัวเขา

ของมีนเนี่ยเพชรที่ปากของดิวเนี่ยเพชรใต้ตาไปเลย

แต่คุณผู้ชมเนี่ยใครดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ยังไม่มีไอเดียถ่ายหน้าจอไว้เลย

มาเพิ่มไอเดียกันอีกหนึ่งคนดีกว่านะคะ
คุณจันจิขอปิดท้ายด้วยคนนี้เลยละกันนะจ๊ะ

เอาส่งเสื้อข่าวไปก่อนละกันนะคะ
ไม่รู้ว่านี่พี่โอเห็นแล้วนี่มือนี่สั่น

ถ้าใครจะใส่นะใครดูอยู่ตอนนี้ต้องขอคนทางบ้านก่อนนะคะ

ดีนะ โอ้โหเบรกนี้ปิดเบรกกันด้วยความแซ่บแล้วกันนะ